ถ้าไม่นับเรื่องของคุณครูวิพาเกี่ยวกับลูกศิษย์ที่เบี้ยวหนี้กรยศ.
แล้วครูต้องถูกตามยึดทรัพย์สินมาใช้หนี้แทนลูกศิษย์เนี่ยนะ ข่าวหนึ่งที่โดนใจคนในช่วงเวลานี้ก็คือเรื่องของครอบครัวของ คนที่เป็นพ่อแล้วก็กระโดดอาคารศาลอาญาลงมา เสียชีวิตหลังจากที่ศาลพิพาก ค่ะ ใช่

นะครับว่าจำเลยที่แทงลูกชายของตัวเองตายเนี่ย
หลักฐานมันมันไม่พอยกฟ้อง

แต่ว่าทางครอบครัวก็ยังติดใจเกี่ยวกับต้นทาง
ก็คือกระบวนการต้นทางเลยในชั้นของพนักงานสอบสวน

เพราะว่ากรณีนี้คุณพ่อที่กระโดดตึกลงไป
กระโดดอาคารของสารอาญารัชดาเนี่ย

มาหาหลักฐานเองเพื่อที่จะสู้คดีเนี่ยค่ะ
แล้วก็หลักฐานกล้องวงจรปิดก็มีกล้องมีภาพเดียวที่มันอยู่
เห็นปากทางแค่ปากซอยเท่านั้นไม่เห็นรายละเอียดเท่าไหร่

คนในพื้นที่ก็ไม่กล้าให้ข้อมูล
เพราะว่าคนที่ก่อเหตุเป็นเหมือนมีคนอิทธิพลในพื้นที่
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสงครานปี๕๙

ตำรวจบอกว่าไม่รู้คนไหนนะ

ก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าเวลามันมีคดีแบบนี้

ทำไมผู้เสียหายจะต้องไปหาหลักฐานเอง
เขาก็จะอุทธรณ์นะฮะก็

ไปดูกันหน่อยว่าพื้นที่เกิดเหตุเนี่ย
หลักฐานต่างมันได้มามากน้อยขนาดไหนนะครับ
ที่เกิดเหตุก็คือซอยประชาสงเคราะห์หนึ่ง
อยู่เขตดินแดงกรุงเทพนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ลงพื้นที่ไปดูว่า
จุดนี้เนี่ยเมื่อ สิบห้า เมษายน สองห้าห้าเก้า ตอนกลางคืนนะครับ
มีคดีที่นายธนิตคันหสุนทร อายุ ยี่สิบสาม ปีถูกคนร้ายแทงเสียชีวิต
ผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มดำเนินคดีเนี่ยมีสองคน
คนหนึ่งเป็นเยาวชนชายอายุสิบหกปีขึ้นสารเยาวชนไปแล้วเขาก็สารภาพ
แต่สารภาพแค่ว่าเขา ชกต่อย เขาไม่ได้แทงนะเขาแค่ร่วมชกต่อย
สารก็นำเข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟูตามหลักของเด็กและเยาวชน
อีกคนนึงชื่อว่านายนัทธพงศ์เงินคีรีเป็นนักศึกษาช่างกลปฐุมวันนะครับ
อายุณขณะนั้นก็สิบเก้าปีเป็นผู้ต้องหาและเป็นจำเลยในชั้นศาลที่ศาลยกฟ้อง
เขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้แทง เขาไม่ได้แทงนายธนิตตายนะหลักฐานก็ไม่มีเพราะว่ามีดเนี่ยก็ไม่มี
กล้องวงจรปิดจุดเกิดเหตุก็ไม่มีสารก็เลยต้องยกฟ้องนะครับ
จากการตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุของทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียลงพื้นที่
พบว่าซอยนี้มีกล้องวงจรปิดอยู่สี่ตัวที่ครอบครัวได้เป็นหลักฐานในชั้นศาลแค่จุดปากซอยนะ
ช่วงเวลาสี่ทุ่มกว่านะครับคืนวันที่สิบห้าเมษายนสองพันห้า
จะเห็นว่าผู้ตายนะฮะก็เดินมาที่ปากซอยเป็นช่วงของวันสงคราน
เขาก็คงจะมีงานสงกงสงครานไปท่องไปเที่ยวอะไรกันมา
แล้วก็ไปเจอกับกลุ่มผู้ต้องหานะครับก่อนที่เหมือนกับจะมีอะไรที่กระทบกระทั่ง
หรือมีเรื่องมีราวกัน มารุมมาตุ้มกันอยู่แถวนี้นะครับ
แล้วสักพักหนึ่ง ผู้ตายนะครับก็ถูก ลากตัวเข้าไปท้ายซอยนะฮะ
ซึ่งท้ายซอยตรงนี้ที่เดินเข้าไปเป็นกลุ่ม
ผู้ตายก็เหมือนกับถูกดึงถูกลากพาเข้าไปท้ายซอยเนี่ย
มันลับตาพ้นจากกล้องวงจรปิดไป
ที่ศาลท่านบอกว่ามันเห็นแค่ปากซอยว่าเดินเข้าไปด้วยกัน
แต่ไม่เห็นตรงจุดว่าใครแทง

ใช่ญาติบอกว่าไปตามหาแล้วเป็นของการเคหะ

ก็เลยไม่มีหลักฐานมาให้ตำรวจที่ตำรวจบอกไปหาภาพจากกล้องวงจรปิดมาสิ
แล้วคนที่ให้การซัดทอดคนที่ลงมือก่อเหตุเนี่ย
การซัดทอดก็ยังปกติดีแต่ตอนนี้กลายเป็นคนเหมือนวิกลจริตต้องอยู่โรงพยาบาลไปอีก
แล้วที่เห็นนี่คือคนที่วิ่งกรูเข้าไปดู
เหมือนกับรู้ว่าเฮ้ยข้างในมีเรื่องกันหรือเปล่านะ
ไปห้านาทีหลังจากที่ถูกพาเข้าไปนะครับ

แล้วเดี๋ยวท่านจะเห็นภาพที่นายธนิตคันหสุนทรหรือว่าน้องเต้
เดินออกมาเดินออกมาคนเดียว
กลุ่มคนที่พาเข้าไปเนี่ยไม่รู้ไปไหนหมดแล้วนะครับ
เดินออกมาก็เหมือนกับพยายามจะเรียกร้องหาคนช่วย
โดยที่คงจะรู้ว่าตัวเองถูกแทงแต่ไม่รู้ว่าถูกแทงสาหัสขนาดไหน
ข้างหลังเนี่ยจะเป็นเลือดที่เปื้อนเสื้อเต็มเลย
แล้วก็ขึ้นจักรยานยนต์ของเพื่อน
เพื่อนก็พาขี่จักรยานยนต์ไปส่งที่โรงพยาบาล
แต่ที่สุดแล้วเสียชีวิต
ทีแรกพี่ก็นึกว่าเขาโดนฟันที่อื่นแต่ทีนี้เขาทำท่าแบบเนี้ย
โอ้โดนตรงตรงเนี้ยตรงตรงเหมือนตรงคอตรงหายปลาร้าตรงแถวนี้แหละ
เขาอย่างนี้แล้วเลือดมันก็ไหล
แล้วก็เดินออกมาให้เพื่อนเขาให้พาพาไปส่งโรงพยาบาลหน่อยอย่างนี้
เขาพูดอย่างนี้เลยเขาพูดพูดอย่างนี้เลยอืมพาไปส่งโรงพยาบาลหน่อยครับ
เขายังพูดได้นะเขาก็อย่างนี้แล้วก็ ซ้อนมอไซคันเล็กออกไป
ออกไปก็นั่นแหละไม่ถึงโรงพยาบาลก็เห็นหลายคนแต่ไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จักประมาณยี่สิบคนได้ ยี่สิบกว่าคนเลยเหรอใช่
กลุ่มใหญ่อะไม่รู้จักเลยแล้วก็ดูลูกหลานเรา
ตอนนั้นลูกหลานเราก็อยู่หน้าบ้านมีสงการวันวันสุดท้ายวันที่สิบห้า
ใช่มันเลยเยอะแล้วก็เลยเลิกช้าปกติเลิกไปแล้ว
ไม่ไม่บ่อยค่ะไม่มีปีนั้นแหละปกติไม่ไม่เคยตีกันเลย
เล่นดีไม่เคยมีเรื่องอะไรเลยมีปีนั้นแหละค่ะ
กลุ่มที่พาเข้าไปยี่สิบกว่าคนแต่ตามจับได้แค่สองคน
อย่างที่เล่าให้ฟังมีดที่ใช้แทงนายธนิษฐ์จนตายหาไม่เจอ
กล้องจุดเกิดเหตุไม่มีอืมประจักษ์พยานมีหนึ่งคนที่เคยให้การว่านายธนิตเนี่ย
ถูกนัทธพงศ์เป็นคนแทงเนี่ยให้การไว้ชั้นพนักงานสอบสวน
แต่ตอนนี้เป็นคนวิกลจริตไปอยู่ในโรงพยาบาลแล้วอะ สารท่านบอกว่าพาตัวขึ้นมาเบิกความไม่ได้
เพราะว่าอยู่โรงพยาบาลทางจิตประสาทเนื่องจากระหว่างการดำเนินคดีเนี่ย
ไปมอเตอร์ไซค์คว่ำแล้วกระทบกระเทือนทางสมอง
แล้วถ้าเกิดจะขอรื้อคดีมาดูเนี่ยรื้อใหม่ได้ไหม
มันต้องดำเนินการยังไงหรือรออุทธรณ์อย่างเดียว

เรื่องของขั้นตอนเรื่องของคดีเนี่ยค่ะ
พลตำรวจโทชานเทพเสสเวชผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
เมื่อวานนี้นะคะลงนามในคำสั่งตั้งคณะทำงานสืบสวนสอบสวน
กรณีนายสุภาชัยที่เสียชีวิตหลังฟังคำพิพากษาเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นก็เลยมอบหมายให้พลตำรวจรีสมพงษ์ชิงดวงรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เป็นหัวหน้าคณะทำงานแล้วก็รายงานผลความคืบหน้าภายในสิบห้าวัน
ทั้งเรื่องการคัดสำนวนคำพิพากษา
การปรึกษาอายการถึงรายละเอียดของคดีในการสอบหาพยานหลักฐานต่างนะคะ
เบื้องต้นวางทิศทางกรอบการทำงานให้กับทำงานไว้แบบนี้ค่ะ
ในสำนวนคดีเนี่ยต้องดูว่ามีส่วนไหนที่ยังบกพร่อง
จะสามารถช่วยเหลือคดีในชั้นอุทธรณ์ได้ยังไงบ้าง
ขณะเดียวกันนะคะก่อนหน้านี้ก็เรียกหัวหน้าพนักงานสอบสวนชุดเดิมเนี่ยค่ะ
มาพูดคุยเกี่ยวกับรายละเอียดในเบื้องต้นไปแล้ว
อกจากนี้ก็จะต้องไปดูว่าพนักงานอายการมีการสั่งให้พนักงานสอบสวน
สอบเพิ่มเติมในส่วนใดบ้างหรือเปล่า
หนึ่งในนั้นก็คือหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะคะ
ที่หลายฝ่ายก็อาจจะวิจารณ์กันว่าพนักงานสอบสวนรวบรวมมาไม่ครบถ้วนหรือเปล่าเนี่ยค่ะ อืม
ฟังเสียงผู้บัญชาการตำรวจนครบาลดูค่ะ
เรียกหัวหน้างานมาพบแล้วนะครับพร้อมสำนวนการสอบสวนนะครับ
เอามาดูซิว่ามันบกพร่องตรงไหนบ้างเช่นการจับกลุ่มมาวันนั้นจับมายังไง
จับมาแล้วดำเนินการไหมได้ไปบอกว่าไปยึดเสื้อผ้าหรืออะไรอย่างนี้
อันนั้นเป็นส่วนประกอบในการที่จะไปหาเหตุผลนะครับ
เราไม่ได้มาลื้อว่าใครผิดใครถูกตอนนี้เราต้องการที่จะช่วยเหลือในเรื่องของคดี
ทางนิติวิทยาศาสตร์ถามว่าเราเจอไหม สามารถเอามาได้ไหม
ใช่ไหมฮะไม่ใช่มโนกันเองว่าอันนี้ต้องนิติวิทยาศาสตร์
อันนี้ต้องกล้องวงจรปิดอันนี้ต้องพยานบุคคล
ถามว่าในที่เกิดเหตุเราสามารถจัดหาได้ไหม ถ้าเราหาไม่ได้เราก็ทำไม่ได้
แล้วพนักงานสอบสวนเขารวบรวมครบไหมฮะ ก็เดี๋ยวผมบอกว่าตรวจสอบดู นะครับ
ตรวจสอบดูว่าเป็นยังไงขาดตกบกพร่องตรงไหนนะครับ
แต่ถ้าผิดพลาดเลยทั้งหมดจริงก็ต้องคนที่ทำก็ต้องรับผิดชอบ
ก็เอาเป็นว่าท่านพบชนบอกว่าเดี๋ยวสิบห้าวันนี้แหละ
ค่ะเดี๋ยวรื้อดูใหม่หมดนะครับตั้งแต่ขั้นตอนการบันทึกการจับกลุ่มผู้ต้องหา
การทำสำนวนส่งฟ้องผู้ต้องหาจะรื้อมาดำเนินการใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ
ลูกชายของนายสุภาชัยที่กระโดดอาคารสารอาญาลงมาเสียชีวิต
ตอนที่จัดงานศพนายธนิษฐ์เนี่ยมันมีเหตุซ้อนเหตุ
ก็คือมีคนไปยิงกันในงานศพนะ
มีคนตายหนึ่งคนบาดเจ็บหนึ่งคน
แต่ว่าก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าสอนอห้วยขวางทำไมไม่ดำเนินการ
ไม่ดำเนินคดีเหมือนกับพวกเด็กช่างกลกลุ่มคู่อริอะไรก็ตามมายิงกันตายอีกนะ
ว่าเออตกลงคดีนี้มันเป็นอะไรยังไงกันแน่
ส่วนเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับ
ภรรยาลูกชายแล้วก็ญาติยาดของนายสุภาชัย
กระโดดชั้นแปดอาคารสารอาญารัชดาลงมาเสียชีวิต
ได้นิมนต์พระจากวัดกุณฑีย่านห้วยขวางหนึ่งรูป
ประกอบพิธีเชิญดวงวิญญาณของนายสุประชัยจากจุดเกิดเหตุ

ขณะที่นางเรวดีภรรยาของนายสุประชัย
กล่าวขอบคุณสื่อมวลชนแล้วก็ผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้อง
สั่งให้มีการตรวจสอบสำนวนคดีของลูกชายใหม่
ทำให้ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกสบายใจขึ้น
ขอบคุณผู้ผู้ใหญ่นะคะที่ ที่ดูแลคดีเรื่องนี้ค่ะ เพราะว่านี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเพียงแต่แบบ อยากกราบขอบพระคุณมากสบายใจมากเลยค่ะ มันแบบ มันร้องไห้
จะไม่มีน้ำตาจะร้องแล้วค่ะจริงๆก็ อยากให้น้องที่เขาแบบว่าเขากล้าทำเขาก็ต้องกล้ายอมรับเนาะ ให้มาเป็นพยานให้หน่อยค่ะอย่าอย่าทำให้ ขอให้เขาสำนึกว่าสิ่งที่ทำลงไปเนี่ยพ่อเขา

ถ้าน้องทำผิดน้องก็ต้องกล้ายอมรับความจริงเนาะ